อันนี้เกิดขึ้นที่ร้านนวดแผนไทยนะฮะ

คือลูกค้าผู้ชายเข้ามาข่มขู่พนักงานนวด
บอกว่านี่พนักงานนวดเนี่ย
เอาเงินเข้าไปเพราะเขาโอนเงินเกินไปให้พนักงานงวดตั้ง เก้าหมื่น บาท
ก็เลยมีการถกเถียงกันภายในร้านนวด
จนเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ คือล่า ก็นี่ไงก็นี่เราก็บอกอยู่
ว่าเพจทุ่มสองห้องแล้วพี่ไม่ได้มาวันที่เจ็ด เชื่อฉันเอง

เฮ้ย
โอ้โหตอนแรกพูดกันดีๆตอนหลังขึ้นมึงขึ้นกูแล้วนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านนวด
แต่มันมีอะไรมากกว่าที่เห็น รายละเอียดข่าวนี้ต้องฟัง ใช่ผู้ชาย คนนั้น

ใช่ครับ ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาเป็นลูกค้าเราเราทำลูกศรให้คุณผู้ชมดูละ
ส่วนผู้หญิงเสื้อสีชมพูเห็นไหมคะกำลังโต้เถียงกัน
ภาพวงจรปิดในร้านนวดแผนไทยคือพนักงานเสื้อสีชมพู
เถียงกับพี่ผู้ชายร่างท้วมคนนั้นใส่เสื้อแขนยาวเกง ขายาว ครับ
โวยวายนานกว่าห้านาทีนะเขาบอกว่าเหมือนมาทวงเงิน
เคยใช้บริการมานวดกันแล้วก่อนหน้านี้แต่เธอบอกว่าเฮ้ย
โอนเงินผิดทำไมผู้ชายคนนี้มากล่าวอ้างแบบนี้ ใช่ผู้ชายเนี่ยเขาโวยวายแบบนี้บอกว่าค่านวดเก้าร้อยบาทแต่ผมเนี่ยโอนไปให้ เก้าหมื่น บาท ดังนั้นเอาหลักฐานมาตรวจกันสิ โอ้โหเธอ
ว่าที่ผมโอนเงินเกินไปเนี่ยพนักงานเนี่ยงุบงิบไว้หรือเปล่า
เธอก็ช็อกเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้คือเพจอยากดัง
มีข้อความไว้แบบนี้ว่าผู้หญิงเสื้อสีชมพูเป็นพนักงานนวด
นวดให้ผู้ชายคนนี้สองครั้งปกติดีไม่มีปัญหา
ครั้งที่สองมาใช้บริการเมื่อวันที่สองธันวาคม
เสร็จแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีตามปกติจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
จนสิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนี้มีการโทรไลน์มาหานะคะ
พนักงานนวดเสื้อสีชมพูลักษณะพูดจาไม่ดี
แล้วเหมือนที่คุณบุ๊กบอกเลยว่าเขาเนี่ยค่านวดเก้าร้อย
แต่เขามาอ้างว่าเขาโอนเงินผิดไปยอดเก้าหมื่นบาท
บอกว่ากำลังแจ้งความอยู่ที่สอนอคูคศด้วย
บริสุทธิ์ใจเปิดกล้องตอบต่อหน้าตำรวจเลยโอ้โหเธอก็ตกใจเหมือนกันนะ
แต่ถามว่าเธอทำตามไหมเธอทำตาม
เพราะเธอบอกว่าเธอไม่มีเงินโอนผิดเข้ามานะ
แล้วเธอเองยังถามหาว่าพี่สลิปที่โอนมามันชื่ออะไร
แล้วก็ยังมีการเอาบัตรประชาชนให้ดูไปยืนยันชื่อบัญชีด้วย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้โวยวายแบบนี้
ผมโอนไปให้จริงโอนไปให้ชื่อนี้ชื่อนี้
ยืนยันกันดูหนูก็มีบัตรประจำตัวประชาชน
และอีกอย่างมันไม่มีเงินโอนเข้ามาจริง

บัญชีหนูไม่มีเงิน เก้าหมื่น บาทโอนมาเลย
มีแต่ค่านวดเก้าร้อยบาทโอนมาวันที่พี่มานวดนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังยืนยันต่อหน้า
ตำรวจตรงนั้นว่าผู้หญิงคนนี้รับโอนเงินจริง

เพราะเธอบอกว่าร้อยเวรบอกว่าไม่ต้องไปคุยกับมัน

ทั้งที่เธอก็บอกเธอมีหลักฐานว่าเธอไม่ได้เอาไป
สลิปรับโอนเงินมันไม่ใช่ชื่อเธอแล้วก็ตัดสายไปจนตัดกลับมานี่แหละค่ะ
บ่ายสองผู้ชายคนนี้มาที่ร้านมาขอดูแอปธนาคารว่ามันมียอดเงินเข้ามาหรือเปล่า

แล้วมีลักษณะการพูดจาไม่ดีเธอบอกแบบนี้นะ
ตอนแรกก็คุยกันดีหน่อยนะแต่ตอนหลังเริ่มขึ้นเสียง
ผู้ชายทำท่าแบบนี้มาเดี๋ยวจะทำให้ดู
ตอนที่ผู้ชายคนนี้เริ่มอารมณ์เสียนะตอนที่ยืนอยู่นั่น
เพราะผู้หญิงไม่อยากคุยแล้วผู้ชายคนนี้นี่ไงนี่ไงแล้วก็เริ่ม เหมือนอยากจะทำร้ายคุณดูจังหวะ
หนึ่งนะดูจังหวะหนึ่งนะผู้ชายเริ่มแบบอยากจะทำร้ายผู้หญิงนะฮะ
สักพักผู้หญิงก็ยืนขึ้นแล้วก็เอาโทรศัพท์จะให้ผู้ชายดูว่าพี่
นี่มันไม่มีบัญชีไม่มีสลิปอะไรที่โอนเข้ามาปรากฏผู้ชายคนนี้ปัด ปัดมือถือของผู้หญิงตก ปัด
ผู้หญิงเขาก็โมโหเหมือนกัน เจ้าของร้านได้แต่ตะโกน ใช่
เจ้าของร้านคือผู้หญิงเสื้อลายจุดเนี่ยนะได้แก่ตะโกนบอกว่า
ถ้าจะทะเลาะกันไปทะเลาะข้างนอก นี่คุณจังหวะผู้ชายเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
จะเข้าประชิดตัวแล้วเนี่ยนะฮะ เธอก็ยังยืนยันนะวันที่ผู้ชายคนนี้อ้างว่าโอนเงินผิด
เธอไม่ได้เจอกับผู้ชายคนนี้ เออ นะคะ ใช่ เนี่ยแล้วเธอถือโทรศัพท์ไว้นะผู้ชายคนนี้
เอามือปัด นี่ ทั้งกระชากทั้งปัดจนโทรศัพท์ เธอหล่นนะฮะ นี่ นี่ ใช่ มือถือก็หล่นแบบนั้นเลยเนี่ย
ทีนี้อย่างที่บอกแล้วค่ะเธอบอกว่าโทรศัพท์เธอตอนนี้หน้าจอแตกใช้ไม่ได้เลยนะคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปด้วยผู้ชายคนนั้นหลังจากที่ทำมือถือเธอพังก็เตรียมแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปแจ้งความค่ะ เออนะ
เธอก็บอกว่าเธอก็ไปยืนยันความบริสุทธิ์กับทางตำรวจแล้วนะ
ก็งงว่าตำรวจทำไมพูดกับเธอแบบนั้นเหมือนกัน